คือเพิ่งไปรับผู้ป่วยไปส่งภูมิลำเนาปรากฏว่าเจอตำรวจทางหลวงเรียก
ควับควับควับแจกใบสั่งโดนปรับไป สองพัน เอ้า
หัวใจหัวจิตเนี่ยรูดหมดเลยครับ บ้านเมืองแถวอื่นเขาช่วยกัน
มีแต่เขาอำนวยความสะดวกไอ้นี่วิ่งจับครับ
ผมไปรับคนป่วยอยู่ชนบุรีวันนี้ห้าเคสครับ
ส่งอำเภอศรีนรงค์ครับวันนี้ น่าจะเห็นใจกันบ้างครับ
อยากจับจับไป รถไปรับคนป่วยครับ ดู นี่ ดู
ดู ดูเอา แทนที่จะช่วยเหลือกันมาจับเสียค่าปรับ

เส้นปักธงชัยโคราชจะปรับเท่าไรก็ปรับครับ
เดี๋ยวผมไปจ่าย
บ้านเมืองเขาจะตายกันหมดแล้วแทนที่จะช่วยกัน
ครับผม ถ้าด่านข้างหน้าเขาเรียกจับก็บอกโดนจับมาแล้วก็เอานี่หายก็ดูได้นะ
ครับผมสองพันครับสองพัน ปรับสองพันเลยเหรอ
ฐานอะไรโทษฐานขับรถติดไซเรนโดยไม่ได้รับอนุญาต
คือเวลารถที่จะติดไซเลนได้ก็ต้องเป็นรถตำรวจเป็นรถกู้ภัย
เจอตำรวจทางหลวงปักทงชัยโคราชโบกเรียกฮะ

มีการเขียนใบสั่งมาค่าปรับ สองพัน บาท
คนที่เป็นจิตอาสาก็เลยบอกโหใช้คำว่าเซ็งมากเลยกับเหตุการณ์ครั้งดังกล่าวนี้
เรื่องต้นเนี่ยยังไม่ได้มีรายละเอียดเพิ่มเติมนะ
ว่าทางตำรวจทางหลวงมีการแจ้งรายละเอียดยังไงกลับมานะครับ

ไม่อยากจะทำงานต่อแล้วกับเหตุการณ์ครั้งดังกล่าวนี้ครับ

ไปรับส่งผู้ป่วยโควิดสิบเก้าคือขับไปรับคนป่วยกลับบ้านเกิดน่ะ
แล้วไปเจอปรับค่ะผิดพรบเหมือนกันค่ะ
เจ้าของรถบัตรรายนี้เขาลงเฟซบุ๊คเอาไว้นะคะ
เฟซบุ๊คชื่อว่าลูกชายหล่า บัตส้มทัวร์ค่ะ
โพสต์ภาพและข้อความนะคะ ถูกเจ้าหน้าที่ขนส่งเนี่ยเรียกตรวจที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
ปรับข้อหาปรับฐานทำผิดพรบแล้วก็เรียกค่าปรับห้าร้อยบาท
ตอนเรียกปรับนี่นะเขาเปิดกระเป๋าสตางค์ให้ดูเลยว่าเนี่ยมีอยู่ห้าร้อยกว่าบาทเท่านั้นเอง
เจ้าหน้าที่ใจดีนะคะเรียกปรับไปสามร้อยบาทลดให้สองร้อยบาทค่ะ
เหลือสองร้อยใช่ไหม เหลือสองร้อยแต่ก็ถูกปรับไปนะคะหนุ่มเจ้าของรถรายนี้เขาบอกว่า
ร่วมกับคณะรถทัวร์ของโครงการสู้ไปด้วยกันกลับอุบลบ้านเห่า
โดยเพจตะลึงกรุงจอนนี่มือปราบซึ่งก็เป็นโครงการที่นำผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ
จากกรุงเทพมหานครไปส่งค่ายสรรพสิทธิประสงค์ที่อำเภอวารินชำราบอุบลราชธานี
คนไปส่งต่อให้โรงพยาบาลแต่ละอำเภอค่ะ
นำกลับไปรักษาตามภูมิลำเนาอะนะคะเขาได้ขับรถออกจากบ้านที่ยโสธรมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ
พอมาถึงถนนสายสุวรรณภูมิเกษตรวิสัยเจ้าหน้าที่กรมการขนส่งทางบกตั้งด่านตรวจ
เจ้าหน้าที่มาตรวจรถเขาค่ะพบว่ามีอุปกรณ์ส่วนควบที่ผิดกฎหมาย
ก็คือไฟแล้วก็แตรลม เจ้าตัวบอกยอมรับว่าผิดจริงๆ
แต่ก็ขอความเห็นใจจากเจ้าหน้าที่ด้วยเขาบอกรถเนี่ยจอดทิ้งไว้ตั้งแต่เมษายนแล้ว
แล้วเนี่ยเพิ่งจะมีงานเนี่ยงานรับผู้ป่วยโควิดเนี่ย
ได้รับค่าจ้างก็ไม่เต็มราคาได้เนี่ยได้ค่าน้ำมันกับค่าสึกหรอของรถเท่านั้น
รถเนี่ยนำมาวิ่งก็เสียค่าซ่อมเนี่ยนะก่อนจะนำมาวิ่งเนี่ยนะซ่อมไปแล้วหมื่นกว่าบาท
หยุดงานไปก็ไม่เคยได้รับค่าชดเชยอะไรเลยแต่เจ้าหน้าที่บอก
ถ้าปรับตามกฎหมายก็ สองพัน นะแต่เนี่ยช่วยกันเอาห้าร้อยบาทก็พอ

เขาว่าเขาก็บอกว่าตามจริงมันก็ต้องถ้าตามหลักเลย
มันตามกฎหมายเลยก็สองพันครับอันนี้เราปรับขั้นต่ำห้าร้อย
ถึงเงินเงินผมนะครับที่ถือไปตอนนั้นห้าร้อย
มีห้าร้อยกว่าบาทเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็บอกเลยบอกว่า
งั้นวันนี้ใจดีเอาสามร้อยแล้วกันครับ
เลยได้จ่ายค่าปรับสามร้อยรถมันรถมันก็ต้องรถมันก็ได้จอดนะครับ
รายได้มันก็ไม่มีทีนี้เอามาวิ่งผู้ป่วย
ก็เขาก็ช่วยแค่ค่าน้ำมันเราก็ไม่ได้คิดค่าเช่าค่าเหมาอะไรเขา
เขาก็เติมน้ำมันไปเองถ้าไอ้นี่เขาก็ให้ค่าสิบล้อ
เรานิดหน่อยเขาก็น่าจะเห็นใจเราหน่อย
จอดตั้งแต่เดือนเมษานะครับ ได้รับเงินเยียวยาจากอะไรบ้างไหม
นะคะเอารถมาช่วยนะคะแล้วก็ยังเนี่ยค่ะมาถูกปรับอีกนะคะ

เขาก็ขับรถเข้ากรุงเทพไปรับผู้ป่วยโควิดเหมือนเดิมแหละ
เอาไปส่งบ้านที่อุบลราชธานีเรียบร้อยค่ะยอมรับว่ารถเขามีส่วนผิด
แต่แต่อยากให้เจ้าหน้าที่เห็นใจพิจารณาอรุมอร่วย
ในช่วงสถานการณ์แบบนี้หน่อยได้ไหม
คือเดือดร้อนอยู่เหมือนกันนะคะแต่ก็ยังเนี่ยค่ะก็มาเจอเนี่ยค่ะ
นี่ใจดีแล้วนะถ้าเกิดว่าไม่ใจดีนี่คือ